จบดีลรักรัฐบาลเพื่อไทย สิบเอ็ด พรรคร่วมค่ะ
เพื่อไทยกับ สิบเอ็ด พรรคร่วมที่ร่วมแถลงไปเมื่อวานนี้ สามร้อยสิบสี่ เสียง

ใช่ ก็เนี่ยพอเมื่อวานนี้เนี่ยใช้เวลาแถลงแบบสั้นมาก ๆ เหมือนกันนะคุณผู้ชม
แต่ก่อนที่จะไปฟังเนื้อความในแถลง
จริงตอนท้ายตอบคำถามนักข่าวกำลังจะลุกแล้วนะ

ถ่ายภาพก่อนค่ะถ่ายภาพเลยถ่ายภาพนี้ค่ะ
ชิดกันหน่อยครับ
นะครับหลังจากที่แถลง เวลาแถลงไม่นานนะฮะ

ข่าว สามร้อยหกสิบ ห้าวัน งดอ่านข่าว เออ

เดี๋ยวทำไมเขาใส่เน็กไทยสีลุ้งกันเหรอ
ดูเรียงจากฝั่งนี้นะ นะฮะเนี่ย เออ
สีฟ้าสี เขียวสีม่วง เออ สีแดงไม่ซ้ำเลยนะ มีเหลือง เออเนาะ

ไผ่ลิกด้านหลังสีส้มมาแบบนี้
นี่ค่ะเป็นภาพบรรยากาศหลังจากที่แถลงเสร็จแล้ว

แล้วก่อนจะลุกออกจากโต๊ะไปเนี่ย
ก็ต้อง ถ่ายภาพร่วมกันแบบนี้ค่ะ ครับ
ซึ่งย้อนบรรยากาศนิดนึงละกันค่ะ
เมื่อวานนี้ทางหัวหน้าพักแล้วก็ตัวแทนพัก
จาก สิบเอ็ด พรรคการเมืองที่ร่วมจัดตั้งรัฐบาลเนี่ย
มีเพื่อไทยเป็นแกนนำนะก็จับมือแล้วก็แถลงข่าว
เสียงที่ได้น่ะสามร้อยสิบสี่เสียง
เป็นอะไรบ้างคุณผู้ชมแบ่งเป็นยังไงบ้าง
ค่อยไล่เรียงจากเพื่อไทย หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด เสียง
ภูมิใจไทย เจ็ดสิบเอ็ด เสียงขึ้นตามกราฟิกหน้าจอนะคะ
พลังประชารัฐ สี่สิบ เสียง รวมไทยสร้างชาติ สามสิบหก เสียง
ชาติไทยพัฒนา สิบ เสียง
ประชาชาติ เก้า เสียง ชาติพัฒนากล้า สอง เสียง
เพื่อไทยรวมพลังสองเสียงเสรีรวมไทย
แล้วก็ท้องที่ไทยรวมถึงพลังสังคมใหม่หนึ่งเสียงนะคะ
ก็มีหัวหน้าแต่ละพักมาร่วมแถลง
ส่วนพลังประชารัฐเนี่ยก็ส่งร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผาเลยค่ะ

อันนี้คือเสียงพักร่วมรัฐบาล
แต่ถ้าเกิดว่าถามถึงเสียงโหวตนายก
เสียงโหวตนายกเนี่ยคุณ ผู้ชมเห็นไหม อ่า

ใช่ค่ะอันนั้นคือที่เพิ่มขึ้นมานะคะ
อีกสามพักเล็กพักละหนึ่งเสียงนะ
อันนั้นคือเขาจะยกมือโหวตให้
ให้ความเห็นชอบกับแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทย

ใช่ค่ะ ซึ่งคุณหมอชลน่านคุณหมอชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเนี่ย
ระบุนะคะว่าการจัดตั้งรัฐบาล
ไม่มีการแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง

คุณเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกจากเพื่อไทย
ให้ที่ประชุมรัฐสภาเห็นชอบ
แล้วก็มีข้อตกลงว่าจะนำนโยบายของพรรคเพื่อไทยเนี่ย
มาเป็นนโยบายหลักในการบริหารประเทศ
ยังมีนะที่ดินทำกิน
การขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ หกร้อย บาทภายในปี เจ็ดสิบ

แม้ว่าเพื่อไทยเนี่ยนะต้องเผชิญกับวาธกรรม
เผชิญกับคำกล่าวหาที่รุนแรงมาตลอด
รับรู้ความขัดแย้งด้วยใจที่เป็นธรรมนะ
ตั้งใจจะก้าวข้ามความขัดแย้ง
หมายหลักก็คือการเข้ามาร่วมรับผิดชอบ
วาระประเทศแล้วก็ประชาชน
แม้ว่าจะมีอดีตพักการเมืองในรัฐบาลเดิมเนี่ย

แต่มั่นใจนะว่าจะทำงานแบบมีประสิทธิภาพ

ของการสร้างความรักความสามัคคี

ร่วมสนับสนุนผลักดันแก้วิกฤตประเทศ
ยึดประชาชนเป็นหลัก ฟังบางช่วงบางตอนค่ะ แถลงการ จัดตั้งรัฐบาล สิบเอ็ด พรรค การตัดสินใจของพรรคเพื่อไทยและพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลครั้งนี้ อยู่บนพื้นฐานความรับผิดชอบต่อประชาชนในสถานการณ์ที่ปัญหาทุกด้านส่งผลกระทบอย่างต่อเนื่องรุนแรง แม้พรรคเพื่อไทยจะเผชิญกับวาทกรรมหรือคำกล่าวหาที่รุนแรงตลอดระย
เวลาที่ผ่านมา เรารับรู้ความขัดแย้งดังกล่าว

และตั้งใจมุ่งสู่เป้าหมาย
ที่จะก้าวข้ามความขัดแย้ง
ถึงแม้จะมีอดีตพักการเมือง
ในรัฐบาลที่ผ่านมาร่วมรัฐบาล
แต่ทุกพักจะร่วมกันทำงาน
กับพรรคเพื่อไทยอย่างมีประสิทธิภาพ

แถลงนะแล้วถามเรื่องเอ๊ะ

เพื่อที่จะจัดทำรัฐธรรมนุนฉบับใหม่
หมอชนนั่นย้ำนะว่าจะมีการจัดตั้งสสร.

หมวดที่เกี่ยวกับพระมหากษัตริย์
ซึ่งจะเป็นวาระแรกของการประชุมคณะรัฐมนตรี
ที่จะทำคู่ขนานไปกับการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจนะคะ
แล้วก็ถามถึงคนที่จะมานั่ง
ในคณะรัฐมนตรีแต่ละกระทรวง

จะต้องรอให้แต่ละพักไปพูดคุยกันภายใน

เพราะว่าอะไรสิ่งที่หมอชนน่านพูดเนี่ย
คือโครงสร้างว่าเอ๊ะรัฐมนตรีช่วย
รัฐมนตรีว่าการแต่ละพักจะได้ไปเท่าไหร่อะไรยังไง
อันนี้คือที่คุณหมอชนน่านมีการแถลงออกมา
แต่รายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวให้คุณผู้ชมฟังข่าวนี้ต่อนะคะ
ซึ่งก็ถามไปเหมือนกันว่า
ท่าทีการโหวตสนับสนุนคุณเศรษฐาล่ะสวอยู่ในขั้นไหน
หมอชนนั่นก็บอกว่าก็น่าพึงพอใจแล้วก็มั่นใจว่า
พักเพื่อไทยกลั่นกรองบุคคลมาอย่างถี่ถ้วนแล้ว

งั้นแปลว่าวันนี้ค่ะเราน่าจะได้เห็นการโหวต
นายก รัฐมนตรีแคน ดิเดตจาก พรรคเพื่อไทยแม้พรรคเพื่อไทยจะเผชิญกับ

เพราะว่าหมอชนนั่นก็บอกว่ามั่นใจว่าจะผ่านตั้งแต่รอบแรก
ส่วนการที่ พลเอกประวิตรยัง เป็นหัวหน้าพรรคพลังประชา รัฐ เรารับรู้ความขัดแย้งต่าง
แล้วเพื่อ ไทยเนี่ย เคยบอกไว้จะไม่ร่วมกับสองลุงด้วยใจ ที่เป็น

อันนี้หมอชนนั่นบอกว่าไงรู้ไหม
ทางพลังประชารัฐจะเป็นผู้ตอบคำถามเอง
คุณผู้ชม ท่อนเนี้ยถ้าเรามองไปที่พรรคพลังประชารัฐนะ อืม ค่ะ
คนที่ออกมาให้ข่าวหรือออกมาพูดกับสื่อ
หรือแม้กระทั่งการแถลงเมื่อวานนี้คุณผู้ชมฮะ
แต่ไม่เห็นการให้สัมภาษณ์ในเรื่องนี้จาก

คือทางการเมืองมีการวิเคราะห์กันว่าเขาจะ ก็ไม่ให้บิ๊กป้อมออกหน้า
บริหารในพักเขามีการทำหนังสือนะ
ทำหนังสือมอบหมายอย่างเป็นทางการว่า
อะไรก็ตามที่พลังประชารัฐเนี่ยจะไปคุยกับที่อื่น
จะไปเจรจาจะคุยเรื่องอะไรปั๊บหัวหน้าทีมคือร้อยเอกธรรมนัฐ

แต่ทีนี้คนก็กลัวไงว่าเอ๊ะแล้วถ้าพลเอกประวิทย์ไม่พูด
มันก็มีโอกาสจะเป็นไปได้อยู่ไงคุณผู้ชม
ว่าจะไหลต่อไปถึงพลเอกประวิตรหรือเปล่า

แต่ในแถลงเมื่อวานคุณผู้ชม แถลงสิบเอ็ดพรรคร่วมเนี่ย ครับ
ถ้าดูในกระดาษนะ อยู่หน้าแรกเลย อยู่อันแรกๆเลย
คือ โควต้ากระทรวง โควต้ากระทรวงมาก่อนเลยคุณผู้ชม ค่ะ ใช่
อ้าวไหนคุณภูมิธรรมบอกว่าโหวตไปก่อน

แสดงว่าก็เป็นไปดังที่พักร่วมพักอื่นเขาเสนอว่า
ต้องจัดสรรโคต้ากระทรวงให้ได้ก่อน
มันต้องเป็นอย่างนี้มันเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้ก็เบิร์ตบอกแล้ว
มันบอกตั้งแต่สามอาทิตย์ก่อนแล้วมันเป็นไปไม่ได้
แล้วมันก็มาชัดเจนในแถลงนี่แหละคุณผู้ชมฮะ
ที่เป็นกระดาษเนี่ยบอกไว้เลยว่าพักไหนได้
กี่กระทรวงได้อะไรบ้างเริ่มเพื่อไทยก่อนเลยคุณผู้ชม
ได้เก้าอี้รัฐมนตรีว่าการเนี่ยแปดกระทรวงครับ
บวกกับรัฐมนตรีช่วยและรัฐมนตรีประจำสำนักนายก
อีกเก้าก็คือแปดบวกเก้า
รัฐมนตรีว่าการเนี่ยจะมีมหาดไทยคลังต่างประเทศ
คมนาคม ดิจิทัล พมก็คือพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
มีอุตสาหกรรมและอุดมศึกษา
อันนี้เป็นรัฐมนตรีว่าการที่เป็นโคต้าของพรรคเพื่อไทย อืม
ส่วนพรรคภูมิใจไทย เจ็ดสิบเอ็ด เสียงคุณผู้ชมได้โควต้า สี่ รัฐมนตรีว่าการ
และสี่รัฐมนตรีช่วยครับ
ก็จะมีกระทรวงเกษตรและสหกร

อันนี้ก็น่าจะหมายถึงกระทรวงที่ได้ว่าการแต่ที่เป็นรัฐมนตรีช่วยเนี่ยยังยังไม่ได้ระบุ

ส่วนพลังประชารัฐ สี่สิบ เสียงได้ สอง รัฐมนตรีว่าการ
และสองรัฐมนตรีช่วยครับ
ก็จะมีเป็นโคต้าในกระทรวงกลาโหมและกระทรวงศึกษาธิการ
เสียงจากรวมไทยสร้างชาติได้สองรัฐมนตรีว่าการ
และสองรัฐมนตรีช่วยในกระทรวงพลังงานและกระทรวงแรงงานครับ
เสียงจากพรรคชาติไทยพัฒนาได้หนึ่งรัฐมนตรีว่าการ
ก็คือกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม

ส่วนประชาชาติมีหนึ่งรัฐมนตรีว่าการ
ก็คือ อยู่ในกระทรวงยุติธรรมนะครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับก็จะเป็นการคาดการณ์
แต่ว่าเฮ้ยไม่ให้ป๊าเสรีเลยเหรอ?

ป๊าแกเคลื่อนไหวเยอะแยะนะ
ก็ในภายหลังอาจจะมีแต่งตั้ง
คุณผู้ชมครับคนที่แบบมีหนึ่งเสียงหนึ่งเสียงนี้
ก็อาจจะได้เป็นประธานคณะกรรมธิการในคณะสำคัญสำคัญ

เดี๋ยวลองดูลองดูลองดูนะครับ

เฮ้ย อยากอ่านเลย